รถหกล้อบรรทุกไม้เชอล่าก็ว่ารถคันนี้ใหญ่แล้วนะ
ไปชนท้ายรถพ่วงยี่สิบสองล้อ
พ่วง ยี่สิบสอง ล้อบรรทุกอะไรรู้ไหมคุณ
ไม้ล้อมต้นใหญ่แม้จะตัดกิ่งออกแล้ว
แม้จะริดใบออกแล้วแต่ล้อมมา สามสี่ ต้นแบบนี้

ปรากฏว่ารถบรรทุกหกล้อบรรทุกไม้เชอล่าเบรกไม่อยู่

คุณแล้วเรื่องนี้นี่สยองหวัดเสียวมากจริงนะ จริงฮะ
เพราะคนขับรถบรรทุกหกล้อเนี่ยนะฮะ
ถูกไม้ล้อมใหญ่อัดเข้าไป

จนกระทั่งใบหน้ากระโหลกยุบ
กระโหลกนอกจากยุบแล้วนะครับ

ส่วนคนที่นั่งมาโดยสารมาด้วยนะฮะ
เป็นผู้หญิงกระเด็นออกนอกรถเหมือนกันนะครับ
คุณผู้ชมเห็นสภาพใช่ไหมฮะใหญ่กับใหญ่ชนกัน
แต่ว่ารถหกล้อที่ว่าใหญ่แล้วกลายเป็นเล็กไปเลยนะฮะ
เมื่อเจอรถพ่วงยี่สิบสองล้อคันนี้นะครับ
สภาพรถหกล้อบรรทุกไม้ฝาเชอล่า
ชนเสียบอัดติดก๊อปปี้เอ่อเสียบติดอัดก๊อปปี้นะฮะคนขับคือนายฉัตรชัยเคนวิเศษนะครับ
ติดคาพวงมาลัยเสียชีวิตในสภาพศีรษะเปิดนะครับ
และอย่างที่บอกไปมันสมองกระจาย
เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถเครนในการดึงรถบรรทุกหกล้อ

ใช้เครื่องมือตัดถ่างเพื่อนำร่างผู้เสียชีวิตออกมา
จุดที่เจ้าหน้าที่ชี้ขออภัยคุณผู้ชมชิ้นส่วนอวัยวะนะครับ
ส่วนผู้โดยสารซึ่งเป็นผู้หญิงที่โดยสารมากับรถหกล้อเนี่ยนะฮะ

คุณผู้ชมอยู่ในสภาพนี้ฮะ หัวเนี่ยแตกเลือดอาบ
ขาข้างขวาผิดรูปนอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด
เจ้าหน้าที่กู้ชีพต้องรีบประถมพยาบาลเบื้องต้น
นำส่งโรงพยาบาลบ้านนานะครับทราบชื่อว่านางสาวออนอนงชังดีอายุยี่สิบเก้าปี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายบ้านนาแก่งคอย
ขาเข้าบ้านนากิโลเมตรที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า หมู่เจ็ด ตำบลปาก
อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเมื่อช่วงเช้ามืดนะคุณ
ตีห้ากว่าเกือบหกโมงนะครับ
สอบถามทางด้านคนขับรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อยักษ์ใหญ่คันนี้

บัณฑิตนะครับบอกว่าบรรทุกไม้ล้อมนะฮะมาจากอุบล
กำลังนำมาส่งที่แผงไม้

ชะลอรถให้รถมันไหลเรื่อยมา
เพื่อกำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าแผงไม้คุณ
พวกแผงพวกร้านขายต้นไม้เนี่ยฮะ
จู่รถหกล้อที่วิ่งตามหลังมา
พุ่งชนท้ายอย่างจังคุณไปบี้แบนอยู่แบบนี้นะครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บนะครับ
ตำรวจจึงให้กู้ชีพนำศพส่งชนะสูตร

ก่อนนำศพให้ญาติไปดำเนินการตามประเพณีต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมสภาพนี้สยดสยองมาก
และจะสอบสวนคนขับรถพ่วงแล้วก็ผู้บาดเจ็บ

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงในการเกิดอุบัติเหตุนะฮะ
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ก็ต้องดูนะว่าท้ายรถพ่วงยี่สิบสองล้อที่บรรทุกไม้ล้อมมาเนี่ย

เตือนภัยแจ้งเตือนมีไฟติดท้าย
มีผ้าแดงอะไรผูกให้เรียบร้อยหรือเปล่านะฮะ